คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกระแสที่มาแรงในโลกโซเชียลกันหน่อยดีกว่า
เลิกกันไปตั้งนานแล้วแหละสำหรับคู่ของเพชรจ้ากับนิวเคลียร์
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมาน้ำตาแตกกันอีกครั้งหนึ่ง
ในยูทูปที่โอ้โหช่องของแม่นิวกับคุณอุ้มนี่นะ
เขาออกอีพีแรกกันมาแล้วแขกรับเชิญก็สุดพิเศษสเปเชียลเลย

ยูทูปของสาวนิวเคลียร์ทำร่วมกับคุณอุ้มลักษณะอย่างที่บอกไป
ถ้าใครที่ได้ชมแล้วเนี่ยคงได้เห็นแล้วว่ามันมีภาพที่นิวเคลียร์เนี่ย
เสียน้ำตาน้ำหูน้ำตาไหลกันเลย
คือเปิดใจถึงสาเหตุที่เลิกรากันไป

คือใจจริงนะตอนนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่
รวมไปถึงยังมีช็อตที่ทั้งคู่เปิดใจพูดถึงกันคุณผู้ชม

จ้ายังรักนิวเคลียร์อยู่นิวเคลียร์ก็ยังรักเพชรจ้าอยู่

ชาวเน็ตดูคลิปนี้เราเองก็ดูคลิปนี้แล้ว
รู้สึกว่าโอ้ถ้าเขายังรู้สึกกันแบบนี้

อยากให้เป็นครอบครัวเพราะว่าครอบครัวนี้น่ารักจริง
พอกระแสเชียร์มาเต็มมาแรงแบบนี้
พี่เพชรจ้าขอเคลียร์เรื่องนี้แบบไม่ต้องรอนานเลยนะ

พี่เพชจ้าบอกเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น

ที่ครั้งนี้ออกมาพูดแล้วคนเข้าใจมากขึ้น
แล้วก็ประกาศเรื่องรีเทิร์นแล้วกันว่า

แต่ตอนนี้ทั้งคู่ยังแฮปปี้กันดีมากเลย
กับสถานการณ์กับสถานะแบบนี้ที่ทั้งคู่ตกลงกันไว้นะคะ

แต่ตัวพี่เองอะมันปลดไปนานแล้วแหละแต่คน
แต่เราไม่ได้พูดไงเออ
แต่ว่าคนดูได้ปลดล็อกว่าเออเฮ้ย
เรื่องราวของเรามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่
คนดูก็จะเข้าใจคู่เรามากขึ้น
โอกาส return ก็คือศูนย์เลยเหรอคะพี่เบน

มันสวยทั้งผมสวยทั้งเขา
แบบเขาแฮปปี้ผมก็แฮปปี้

มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่นะตอนนี้ทั้งคู่เนี่ย
คุณผู้ชมนะเป็นกำลังใจให้บ้านนี้แล้วกัน

งานเดียวกันนี้เจอพระเอกมาสติสค่ะ

รายุคุณอย่าไปเรียกเขาก๊อตจิรายุนะ เรียกว่าอะไรเอ่ย
ล่าสุดเนี่ยเปย์หนักนะจ๊ะให้อะไรรู้ไหมซื้อทองไปเลยให้กับ คุณโบ เออ อย่ามา บาทสองบาทเงียบไป สิบบาท เอ อนะ แล้วทองตอนนี้ สามหมื่นนะคุณผู้ ชมนะเอ้อให้ กับโบ เบญจวรรณแฟนสาว เนี่ยนะคะ คนสวยของเราให้ในวัน อะไรวัน เกิดเออ้ แล้วยัง ไม่ หมดให้แฟนเหรอ ซื้อทองให้ แฟน ให้เท่าไหร่ เฮ้ย ทองขึ้นอยู่ ตอนเนี้ยเออ โอ้สามแสนอะ ครึ่ง ล้านนะ อุ๊ยจุ๊บอีกแล้ว โอ้ ย อย่างเยอะโอ โอ ยแอบ จุ๊บ แอบกอด เออ แค่ นั้นคุณว่าให้ทองแล้วกรี๊ดแล้วใช่ไหม
เขาจัดหนักอีกนี่ช็อตหวานแบบไม่ยั้งทั้งจุ๊บทั้งกอดทั้งหอม
คุกกี้มูมิไปหมดเลยนะคะเห็นแล้วได้แต่อิจฉา
งานนี้หนุ่มก๊อตเขาบอกว่ายุคนี้นะเวลาจะให้อะไรเนี่ยต้องให้เป็นของที่มีมูลค่าเพิ่ม
แล้วก็มีมูลค่าทางจิตใจเห็นเปทองแล้วอดแซวไม่ได้
ทองมาละ๑๐๒๐บาทว่าไปแหวนเพชรเมื่อไหร่มา
ลุ้นอยู่ถูกไหมนะฮะก๊อตบอกว่าเรื่องแต่งเนี่ยยังไม่มีแพลนนะ
ส่วนตัวคุณโบเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เหมือนกัน
จริงหรือเปล่าไปถามก๊อตดีกว่าค่ะ
ผมมีธรรมเนียมว่าให้ทองกับคนในครอบครัว
ถือว่าเป็นการให้ที่ยั่งยืนเพราะว่าพอให้แล้ว
พอเขาให้เราก่อน พอพอมันเป็นของขวัญที่มีค่า
เราก็เลยคิดว่าต้องตอบแทนเป็นสิบเท่า
คือเราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้แต่ทยอยให้
ผมมองว่าการแต่งงานมันเป็นประเพณีที่พวกเรา
บางทีเราก็เดินตามประเพณีโดยเราลืมตั้งคำถามว่าเราตามไปทำไม
ตามก็ได้หรือไม่ตามก็ได้ไม่มีผลอะไรต่อชีวิต
เพราะว่าถ้าจุดประสงค์ของการแต่งงานผมไม่ได้เป็นไปเพื่อให้ใคร
มานั่งยอมรับอะไรกับเราหรอก
เราเราเอาเราสองคนเป็นหลัก
พูดดีอีกแล้ว แต่ แนวคิดใครแนวคิดมันนะคุณผู้ชม ความคิดคุณก๊อตก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกหรืออะไร เขา happy แบบนี้แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้คิดตรงกันกับเขาก็ไม่ได้แปล เออหล่อด้วย เปย์ด้วย ใช่ อืม แล้วแต่เขา
เออหล่อด้วยเปรย์ด้วย
จ๋าคือเหตุการณ์ไม่คาดคิดอย่างนี้คุณตาแนทลื่นล้มหัวฟาดพื้น ตกใจคุณผู้ชมขาแล้วคือเห็นบอกว่าเย็บไปหลายสิบเข็มด้วยสาเหตุเนี่ยแนทบอกว่าคือตาตอนแรกเป็นไม่บอกใครด้วยนะ คุณตาอายุเยอะแล้วนี่
แล้วพอแน็ตมารู้ทีหลังเนี่ยห่วงตามากเลยคุณตาอายุมากแล้วค่ะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แน็ตออกกฎเลยห้ามคุณตาออกนอกบ้านตามลำพัง
กำชับเลยว่าตาจะเดินไปซ้ายจะเดินไปขวา
หายใจลึกแล้วระมัดระวังมากขึ้นด้วยไปฟังแน็ตค่ะ
คือคุณตาแกรู้สึกว่าแกอยากทำประโยชน์เพื่อเรา
กวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดอะไรอย่างนี้
บางทีถูบ้านข้างนอกแกไม่ได้ถูแกก็ใช้น้ำลาด
ล่าเสร็จก็ลื่นยายหนูก็ตกใจแต่แกสติดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขึ้นรถขับรถพาไปโรงพยาบาลเย็บเรียบร้อยแล้วค่ะ
เฝ้าระวังอาการเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วตอนนี้คือไม่ได้โอเคหายแล้ว
หนูช็อกมากคือแบบหนูช็อกแบบอุ๊ยโป๊เป็นยังก้อย
อะไรประมาณนี้ค่ะก็ช็อกมากแต่ว่าวิธีการที่เราจะคุย
ผู้สูงอายุเราไม่สามารถคือสิ่งที่เขาโดนมันมันรุนแรงมากแล้ว
หนูก็แบบอ่าเป็นยังไงบ้างอีปอบไปในห้องอย่าดื้อนะ
อะไรอย่างเงี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนต้องเอาน้ำเย็นแบบเข้ารูปหน่อย
เพราะว่าถ้าแกยิ่งกลัวเนี่ยเวลามีอะไรแกจะยิ่งไม่บอกเรา

ตาเป็นไดพ่องเขาเหมือนฟิลประมาณป้าอุ้ยเป็นไดพ่องต้องระวังนะ เป็นอะไร
คุณตาเป็นยังไงบ้างต้องระมัดระวังนะเดี๋ยวหนูจะกลับไปหา
เป็นภาษาเหนือนะคะก็ขอให้คุณตาแข็งแรงนะคะ